ด้านหลังของเราสองคนครับนี่ก็ต้องปิดเมืองล่าเหมือนกันครับ
และคุณผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะ
มีโจรครับออกอุบายขอให้พ่อค้าขายไก่ปิ้ง
เป็นคุณตาอายุประมาณสัก แปดสิบ กว่าแล้ว ขอเหมารถไปส่งต่างอำเภอได้ไหม ค่ะ
บาทคุณตาโอเคเดี๋ยวตาขับไปส่ง

ไปถึงกลางทางครับสุดท้ายเชิดรถกระบะของคุณตาหลบหนีไป
ปล่อยคุณตาเอาไว้กลางทางที่เปล่าเปลี่ยวตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
นี่คือคุณตาผู้เสียหายครับมีอาชีพขายไก่ปิ้งขายข้าวเหนียว
คนร้ายออกอุบายตอนแรกทำทีเป็นลูกค้า
ตาเอาข้าวเหนียวไก่ปิ้งชุดหนึ่งสี่สิบบาทเอ๊ะตา
ตาเนี่ยสามารถขับรถไปส่งผมที่ต่างอำเภอได้ไหม
ผมอยากจะกลับบ้านที่ชัยวานในพื้นที่อุดรธานี
บาทตาโอเคไหมราคานี้เหมาไปตาบอกโอเค
ระหว่างทางคุณตาสาธิตบอกจู่ครับ
มันมาจี้ผมเอาปืนมาจ่อต้นคอผมแบบนี้

แล้วสาธิตให้ตำรวจเห็นนะครับว่าคุณตาเจอกับอะไรบ้าง
ตำรวจสภชัยวานที่จังหวัดอุดรธานีรับแจ้งเหตุชิงทรัพย์

สีขาวทะเบียนผอพึ่งต่อเต่าสี่สามศูนย์หนึ่งอุดรธานี

ตอนนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่คุณตาเนี่ยขับรถ
แล้วคนก่อเหตุนั่งไปด้วย
บอกว่าไปส่งผมที่อำเภอชัยวานหน่อยนะ
ก่อนหน้านั้นครับคนก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
มาติดต่อขอซื้อไก่ปิ้งของคุณตาสมชายอายุ แปดสิบสี่ ปี
คุณตาขายไก่ปิ้งอยู่ริมถนนสายอุดรธานีสกลนครนะครับ

คุณตาบอกว่าบ่ายเมื่อวานกำลังปิ้งไก่ขายอยู่ริมทาง

ตาข้าวเหนียวชุดหนึ่งเอาไก่ปิ้งด้วยเอาสี่สิบนะ
หลังจากนั้นพอยื่นไก่ยื่นข้าวเหนียวให้แล้ว
เขาบอกผมเหมาให้ตาไปส่งผมที่อำเภอชัยวานได้ไหม
จากอำเภอเมืองเนี่ยขาออกถนนเส้นนี้
ส่งผมต่างอำเภอหน่อยสี่ร้อยบาท

แล้วเดี๋ยวไปเอาเงินกับแม่ผมที่อำเภอชัยวานปลายทางเลยนะ

หลังจากนั้นครับขับรถไปตามถนนเมื่อกี้นี้ที่เห็นจากวงจรปิด
วิ่งเส้นอุดรธานีสกลนคร
ไปถึงแยกบ้านหนองตะไก้ครับ
ในพื้นที่อำเภอหนองหานที่อุดร
ผู้ก่อเหตุออกอุบายฮะ

เลี้ยวเสร็จแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวมันจะมีทางเชื่อมไปที่อำเภอชัยวานได้
ขับไปถึงบริเวณอ่างเก็บน้ำฝ่ายหนองหลวงครับในพื้นที่บ้านหนองแวง
จุดนั้นมันจะเป็นผืนป่าลับตาคนค่อนข้างเปลี่ยวแล้วฮะ
คนก่อเหตุบอกว่าตา แม่ผมมากรีดยางอยู่ในป่ายางข้างทาง
เดี๋ยวตาไปเอาเงินที่แม่ผมแล้วกันเนี่ยถึงพอดีเลยเดี๋ยวผมเฝ้ารถให้
คุณตาหลงเชื่อเดินเข้าไปในป่าข้างทาง
หลังจากนั้นคนก่อเหตุศพจังหวะฮะใช้ปืนจี้ขู่บังคับ
ตาเอากุญแจรถของตามาเดี๋ยวนี้เลยได้กุญแจรถเสร็จแล้ว
คนก่อเหตุขับรถคุณตาหลบหนีไปเลยครับนี่นะฮะ
ตาเลยสาธิตว่าเนี่ยเขาเอาปืนมาจ่อคอตาเอาไว้ที่ต้นคอแบบนี้เลย
ตาก็กลัวตายนะหลังจากนั้นมันเอารถตาเสร็จแล้ว
มันปล่อยตาไว้ตรงนั้นนะฮะจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจครับ
ทราบว่าผู้ก่อเหตุนั้นตอนนี้นะฮะสารอนุมัติหมายจับแล้ว
ทางด้านผู้กำกับการสพชัยวานนั้นเรียกประชุมเจ้าหน้าที่

และอย่างที่บอกว่าสารจังหวัดอุดรธานีอนุมัติหมายจับ

ตรวจสอบประวัติมิ้นท์และคุณผู้ชมครับ
คนก่อเหตุในบีหรือนายนรเบศนั้น
เคยมีประวัติขโมยมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านแล้วด้วยนะฮะ
แล้วเคยโดนจับติดคุกพ้นโทษมาเมื่อสิบกันยายนปีที่แล้ว
ออกมาจากคุกไม่นานตำรวจไปตามเฝ้าสังเกตพฤติกรรม
เจ้าตัวรับปากกับตำรวจผมจะไม่ไปขโมยของใครอีก
สุดท้ายมิวายครับรอบนี้เอารถใหญ่เลยฮะ
รอบก่อนเป็นมอเตอร์ไซค์รอบนี้เอากระบะแล้วหลบหนีไป
ล่าสุดตำรวจนะฮะแบ่งชุดไล่ล่าเป็นสองชุด
และพบเบาะแสเรื่องการซื้อปืนที่เอามาใช้ก่อเหตุแล้วด้วย
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องการจับกลุ่มตัวคนร้าย

นี่คือข้อมูลเบาะแสล่าสุดที่ตำรวจได้ภาพวงจรปิดมา

ฝากคุณผู้ชมช่วยสังเกตกันด้วยนะคะถ้าเจอเบาะแสก็แจ้งตำรวจได้เลย